คุณผู้ชมครับในวันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีท้องฟ้าอึมครึม
แล้วก็สายฝนเริ่มโปรยปลายนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้
วันสองวันฝนหายไปแต่ว่าหลังจากนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าหลายพื้นที่ครับคงจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักตกนาน
แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยทางธรรมชาติอย่างน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับ
ปัจจัยจะสังเกตว่าขณะนี้เองมีกลุ่มฝนสองกลุ่มนะครับ
กลุ่มหนึ่งก่อตัวแถวบริเวณปากอ่าวเบงกออีกหนึ่งกลุ่มก่อตัวแถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีการลากยาวตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งการลากยาวเชื่อมต่อกันระหว่างสองกลุ่มฝนนี้เป็นลักษณะของร่องฝนนะครับ
จุดไหนที่มีการลากผ่านก็จะทำให้มีฝนตกหนักตกนานและที่สำคัญนะครับ
ก็จะมีลักษณะของฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยนี่คือความรุนแรงนะครับ
ส่วนนี้เป็นกระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามีการดูดหมุนวนเข้าสู่สองกลุ่มฝนเช่นเดียวกัน
ดังนั้นสองกลุ่มฝนนี้ขณะนี้มีการรวมของ ทั้งความชื้นทั้งกลุ่มฝนเข้ามายังศูนย์กลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
จะสังเกตว่าหลังจากนี้กลุ่มฝนที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใหญ่ๆเนี่ยนะครับจะค่อยๆเคลื่อนตัวมาปกคลุมอีสาน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็ค่อยเลื่อนต่ำลงมาบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็เข้าสู่บริเวณอีกหนึ่งหย่อมที่อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ขออภัยนะครับบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นมีจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ก็มีจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากอาจจะต้องระวังเยอะหน่อย
ส่วนภาคอีสานนะครับโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
บึงกาฬชัยภูมินครราชสีมาศรีสะเกษระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ราชบุรีกาญจนบุรีในระยะนี้ระวังหน่อยนะครับอาจมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
ภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับจันทบุรีกับตราดต้องระวังเป็นพิเศษนะครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับโอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับมีที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตอนบนถึงตอนกลางของภาคกรุงเทพมหานครช่วงเย็นยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบ ของ
พื้นที่นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเกิดตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกนะครับยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ